ค่ะ มันยังไงบ้างคะเรื่องราวความจริง ค่ะ
อาจจะพูดได้เท่าที่พูดได้นะคะ
ก็เป็นเป็นไปตามนั้นนะคะ

เหตุผลนะคะในการจบความสัมพันธ์ลง
อืม

มันก็เป็นทางนี้น่าจะดีที่สุดนะ อืม

มันก็จบไปแล้วเนาะคิดว่าก็ เป็น

เราก็ยังไม่อยากที่จะพูดเยอะมาก

แต่ว่าสุดท้ายก็มีการคุยกัน
แล้วก็ณตอนนั้นก็เข้าใจกัน
ใครเป็นคนตัดสินใจยุติความสัมพันธ์

คือเราเป็นคนบอกเลิกตอน ก่อน คือเหมือน
เหมือน
จริงๆทุกความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์ก็ไม่อยากให้มันต้องเป็นแบบนี้อะไร
ก็ไม่อยากต้องแบบมีแยกกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายพอมันเดินทางมาถึงจุดหนึ่งอะไร
ก็
มีอะไรหลายอย่างต้องมองอะไรอย่างนี้ค่ะ

อืมเป็นแบบเนี้ยดีกว่า
ก่อนหน้านี้มีสัญญาณที่ไม่ดีมาก่อนนะคะหมายความว่าแบบมีปัญหากันหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจกันถึงต้องมาถึงจุดนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็มีมีมีมาบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็อาจจะแบบเหมือน พอพอถึงจุดนึงเนาะมันก็ต้องแบบ คิดทบ
ทุกอย่าง แล้วมันก็เลยต้อง
ให้แบบ ถ้าไปไม่ได้อะมันก็ต้องตัดสินใจแบบนี้อะค่ะ มีการยื้อความสัมพันธ์บ้างไหม
มีค่ะมีมีมีคุยกันค่ะก็มีแบบเหมือน
พยายามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า

เราสองคน มันมีเรื่องของมือที่สามมาเกี่ยวข้องด้วยตรงนี้กิ๊กอยากชี้แจงยังไงบ้างอะ อืม ค่ะ
มันไม่เกี่ยวข้องเลยค่ะ ก็รู้สึกแบบ มันเป็นเรื่องของเราสองคนน่ะ
แล้วมันต้องไปเดือดร้อนกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกแบบ เออมันมันไม่ใช่อะค่ะ
เป็นไงตัดสินใจลำบากไหมครับเพราะเราเป็นคนบอกเลิกด้วยอะ
ก็ลำบากค่ะคือพี่ก็เสียใจเหมือนกันค่ะคือพี่ตอก็เสียใจพี่ก็เสียใจ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ตัดสินใจแล้วเนาะพีคก็เคารพในการตัดสินใจของพีค
แล้วก็พี่ต๊อดก็เคารพในการตัดสินใจของพิมเหมือนกัน อืม อย่าง คือตอนนี้เสียดายอะไรไหมพี่ที่เราแบบเลือกเราก็แบบ เราอะไร ก็ ก็
ก็ไม่ได้อยากให้ต้องแบบมาเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าในเมื่อ มัน คิดว่า มันมันไปไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็

แล้วก็จะได้แบบไม่ต้องเสียเวลากันทั้งคู่ด้วย
การจบด้วยดีไหมคะ สำหรับ
ก็เสียใจทั้งคู่ค่ะพี่ก็เสียใจเหมือนกัน
คนก็มีวิธีแบบขจัดความเสียใจไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็ก็อยากจะให้กำลังใจ
เพราะว่าทีก็เหมือนเหมือนทำชีวิตของเราให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็อยากจะให้ พี่ตอก็ทำชีวิตพี่ตอให้ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่

ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่ออะไรกันอีกเลยใช่ไหมคะ ก็ ก็ไม่

พีชก็ยังรู้สึกคือเวลาเราคบกันคือมันก็มีมีเรื่องดีๆอยู่แล้ว
ก็จะจำแต่สิ่งดีอยู่แล้วค่ะ

ก็ น่ารักในแบบของเขาเนาะ ขออนุญาต

ซึ่งคิดว่ามันก็ก็ต้องขอโทษชอนด้วยนะคะ ที่แบบ ต้องมาเกี่ยวกับเรื่องของพีคอะไรเงี้ย
แต่ว่าก็คงด้วยความที่เขาโสดด้วยมั้งคะ ยืนยัน
สนิทกันแค่ไหนอะคะกับชอน โหสนิท
นี่คือจริง ๆ คือพีคไม่ได้สนิทกับชอนคนเดียวนะคะ พีคมีสนิทกับพี่โต
แล้วในกองพีคอะ เรื่องหวอไอ้นี่คือมีซาร่ามีพี่ฟอย มีพี่แขคือพีคเล่นกับทุกคนอะ ค่ะ อืม
คือพี่ก็สนิทกับทุกคนนะคะ
ก็ตกใจเหมือนกันที่แบบหวยมาออกที่ชอน
ก็เขาคงตกใจมั้งคะแต่ว่าเขาก็บอกแล้วว่ามัน มันชื่อเขามันก็ประมาณนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ที่
ก็แบบเกรงใจไม่อยากให้ต้องมาแบบเกี่ยวข้องเลยอะไรเงี้ยค่ะ กับฌอนหรือยังคะ

ก็แบบฝากขอโทษอะไรอย่างเงี้ย แล้ว
ว่าไงบ้างเขาแบบ เขาก็แบบไม่
ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่ะก็ ก็ โชคไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ อืมมัน
มันรู้สึกเสียใจไหมที่คนมองว่าแบบเราเป็นฝ่ายหญิงแต่กลายเป็นเรานอกใจฝ่ายชาย
คือเรารู้อยู่แล้วว่าจริงๆมันคืออะไรนะคะ แล้วก็พี่เชื่อว่าพี่ตอก็น่าจะเข้าใจ
แล้วก็รู้ว่าจริงๆแล้วมันก็คืออะไร
อืม กินอืม กับกับชอนนี่ต่อไปเราแบบการเจอกันมันจะ

เจอกันได้ปกติเลยค่ะ แล้วมันก็ต้องมีช่วงโปรโมทละคร มีทำเพลงประกอบละครด้วยอะไร

คือ ที่ที่ผ่านมาคือเหมือนมันก็มีการ คิดทบทวนแล้วก็ไต่ตรองมาแล้วนะคะว่า
ว่าเราจะแบบสุดท้ายโอเคความสัมพันธ์เราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากนั้นมันก็เป็นเวลาทำใจกันแล้วซึ่งช่วงเนี้ยมันก็เป็นช่วงแบบ ให้เวลากันไปเนาะ
ก็ทำใจซึ่งพีครู้สึกว่าพีคเข้าใจอะค่ะว่าว่าว่ามันเป็นแบบนี้แล้วก็ยอมรับมันมันก็จะ
อืม พี่คือผอมผอมลง อืม
ผ่านมาผอมลงแต่ว่าตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วค่ะ เพราะว่าก็ เดี๋ยวเดี๋ยวดูไม่ดีอะ

คือพีคว่าพีคก็ค่อนข้าง จัดการ ตรงนี้ได้นะคะพีคก็เข้าใจอะค่ะ
เหมือนโตแล้วมันฉะนั้นคือชีวิตเรามันต้องมีอะไรทำอีกเยอะพี่ก็แบบเหมือนมีครอบครัวที่ดีนะคะ มีแบบคนรอบข้างที่ดีแค่นี้ก็ก็เป็นกำลังใจเยอะแล้วอะค่ะ
อะอย่างที่ผ่านมาคอมเมนต์ก็ถล่มว่าด่าเราเละเลยเหมือน
กัน ใช อืม จริงเหรอ ไม่ไม่เห็นเล่ ยเหมือนกัน
เรารู้สึกว่าตรงนี้คือคนก็ยังจับตาว่านี่คือคนที่ ผู้หญิงที่เจ้าชู้ขออนุญาตนะ
พีคไม่เจ้าชู้เลยค่ะ แล้วก็ พีคก็ ทุกคนก็ไม่อยากที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่อะไรเงี้ย
แล้วก็ พีทก็ยังพูดว่าพีทก็ยังอยากแบบแต่งงานแล้วก็มีครอบครัวที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เพียง
ว่า มันก็อยากแต่งงานครั้งเดียวเนาะมันก็มันก็ ฉะนั้นมันก็ต้อง ก็ก็

ซีเรียสหรือนอยอะไรไหมพี่แบบมอง เออไปแล้ว เรื่องเป็นเรา เวลาคนมอง คอมเมนต์ไม่ดีเรา ไม่ได้
ดูเลยค่ะ ไม่ได้ดูเลย

ไม่ไม่ค่ะมันบางทีมันก็ไม่ได้ต้องแบบไปดูอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

อย่างตัวเพื่อนๆที่เป็นแก๊งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ปองไงคะมี เซฟสยาม อ่า

คนรอบข้างเราส่วนใหญ่ก็เป็นคนสนุกสนานอะไรเงี้ย
ฉะนั้นคือพี่รู้สึกว่าเวลาเราไม่สบายใจหรือ

แต่ว่าก็พยายามทำให้มันดีที่สุดอะไร

มันถือเป็นบทเรียนกับความรักเลยไหมคะ

ปล่อยเวลาให้มันผ่านไป เพื่อจะถึง
ช่วงอีกสักเท่าไหร่ดีครับ รอเปิดใจช่วงไหนอะไรไงหรือพักยาวก่อน ก็ถ้าพักตอนนี้ก็พักอยู่นะคะ
แต่ว่าเหมือนคิมรู้สึกว่าณตอนนี้คือก็ยังดีที่ว่ามีงานทำ
ที่แบบเหมือนเราก็อยากทำงานให้เต็มที่อยู่แล้ว
แล้วก็มีแบบจังหวะที่รับละครมาพร้อมกันเรื่องนึง

แล้วก็ก็มีไปถ่ายแบบรายการของพีทเอง มีแบบอยู่กับที่บ้าน
แค่นี้คือชีวิตก็แบบเออก็ก็เต็มแล้ว
เมื่อกี้พีคบอกว่าเออมุมมองความรักที่เราได้คือต่อไปถ้าเกิดมีอะไรต้องคุยกันตั้งแต่แรก

เหมือนด้วยความที่เราก็ รู้ว่ามันมีข้อบกพร่องตรงไหนอยู่แล้ว

ไม่ได้แบบว่าผ่านแล้วผ่านเลยก็มานั่งทบทวนอยู่แล้ว
ทำไมอะไรยังไงแต่มันก็เป็นเรื่อง

แบบไม่พูดกันตรงๆทำให้แบบความสัมพันธ์มันจบลง
อืม อธิบายยากมันมัน มันมันมันไม่ใช่อย่างนั้น
สุดท้ายก็คือได้ได้คุยกันนะคะแล้วก็คิดว่าพี่ต๊อดก็ก็เข้าใจ